ท่านผู้ชมครับเรื่องของน้องการเด็กชายวัยหกขวบที่จันทบุรี

คือน้องเนี่ยคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันใช่
คุณพ่อก็ฝากไว้กับน้องชายก็คือคุณอาค่ะ
อากับอาสะพ้ายเนี่ยก็รับจ้างเฝ้าสวนมังคุดค่ะ

ก็วันหนึ่งเนี่ยน้องก็หายไปจากบ้าน ค่ะ
แล้วไปพบเป็นศพอยู่ในพื้นที่สวนแถวบ้าน
เหลือแค่ท่อนบนขึ้นมาแล้วก็ศีรษะ

ผลการชนะสูตรอะไรพวกนี้ก็ออกมาบ้างพอสมควรแล้ว
แต่สิ่งที่คนยังพูดกันอยู่อีกเยอะก็คือชีวิตของเด็กผู้ชายวัยหกขวบคนนี้เนี่ย
ทำไมมันตกระกำลำบากมันไม่มีความสุขเลยอืม
อาดูแลดีหรือเปล่า
ปล่อยให้นอนเต็นต์อยู่นอกบ้าน เดี๋ยวเนี้ย เนี่ย
อาให้เราไปดูพิสูจน์เลยว่าเขาดูแลหลานดีหรือเปล่า อ่า
อาทำอะไรหลานหรือเปล่ามีการทำอะไรเด็กเพื่อหวังเงินประกันชีวิตที่เพิ่งเข้าโรงเรียนหรือเปล่า อื
ถ้าเสียชีวิตประกันหมู่ของโรงเรียนเนี่ยได้ตั้งแสนนึงค่ะนะ
หรือว่าอะไรยังไงเนี่ยอีกหลายสิ่งหลายอย่าง
เมื่อวานนี้มีพิธีชาปนกิจศพไปแล้ว ค่ะ
เช้าวันนี้นะครับทางอากับอาสะพ้ายเนี่ยก็ได้นำอัฐิของหลานเนี่ย
ตั้งใจว่าจะเก็บเอาไว้รอทำบุญครบหนึ่งร้อยวันค่ะ
ถามว่าเออทำไมไม่ทำบุญตอนครบเจ็ดวันด้วยล่ะ
หลังการเสียชีวิตหลังชาปนกิจศพนะอาบอกว่าก็รายได้มันไม่มีอะ
ก็ยากจนกันอะอากับอาสะพ้ายเนี่ยพ่อก็ยากจนทำบุญรอบเดียวก็แล้วกัน
เดี๋ยวรอครบร้อยวันนะตอนนี้ขอนำกระดูกเนี่ยฝากไว้ที่วัดโป่งแร็ดก่อน
แล้วเดี๋ยวครบร้อยวันทำบุญแล้วก็จะไปลอยอังคารที่ทะเล
ทะเลก็เพราะว่าน้องการเนี่ยเขาบอกเขาชอบทะเลเขาอยากไปทะเล
แต่อากับอาสะพ้ายก็ไม่มีเวลาพาไปรับจ้างทำสวนเฝ้าสวนทั้งคู่
ก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวไปลอยอังคาร
กระดูกหลานชายที่ทะเลแล้วจากนี้ไปอากับอาสะพ้ายทุกวันพระจะกินเจ
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับหลานชาย
ก็ยังคิดว่าหลานชายเนี่ยตอนนี้น่าจะไปสู่พบภูมิที่ดีแล้ว
น่าจะหมดห่วงหมดกังวลแล้ว
เพราะหนูจุดทูปบอกเขาแล้วว่าอาจะทำให้เต็มที่ แล้วที่จะไปลอยอังคารนี่จะไปลอยแม่น้ำหรือจะไปที่ คิดว่าจะไปทะเล เพราะเพราะว่าน้องเขาชอบทะเล หนูว่าไม่เจอนะ เพราะว่าน้องเขาก็เงียบไปเลย น่าจะไปดีแล้วอะค่ะ
แต่เห็นแม่เขาพูดว่าไปหาเขาเพราะหมามันหอน

ศพของน้องการเนี่ยถูกส่งไปชนะสูตรแล้วนะฮะ
ตอนนี้รอผลอย่างละเอียดอยู่ว่าตกลงจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก
อะไรทำให้เสียชีวิตอะไรทำให้ถูกกัดแทะชิ้นส่วนหายไปตั้งเยอะ
หรือว่ามีใครมาทำร้ายก่อนจะเสียชีวิตอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่หลังจากที่เรื่องของน้องการเป็นข่าวขึ้นมาจากการเสียชีวิต
แล้วคนไปเห็นสภาพความเป็นอยู่เนี่ย
อันนี้ต้องยอมรับว่าอากับอาสะพ้ายถูกตั้งคำถามเยอะ

เนี่ยฮะบ้านหลังเนี้ยที่มารับจ้างเฝ้าสวนมังคุดเขาอยู่อะนะ
เพราะมีคนไปเห็นภาพเต็นต์ที่อยู่นอกบ้าน
แล้วบอกว่าเนี่ยให้หลานชายวัยหกขวบนอนอยู่ที่เต็นต์นอกบ้าน

แล้วลูกตัวเองกับตัวเองก็ไปนอนอยู่ในบ้าน
เพราะว่าไม่รักหลานหรืออย่างไร

อาก็เคยบอกว่าอ๋อก็ส่วนหนึ่งคือเด็กเขาชอบแนวผจญภัยเขาอยากนอนเต็นต์นอกบ้าน

แล้วนอนในบ้านเนี่ยบางทีไปฉี่รถที่นอนก็เลยต้องฝึกด้วยมานอนข้างนอกเนี่ย
ฉี่รถที่นอนมันจะได้ไม่เหม็นไม่อะไรพวกนี้

สิ่งหนึ่งที่ผู้คนได้พบเห็นแล้วบอกสงสารเด็กจับใจเหลือเกิน
ก็คือน้องการเนี่ยมีเพื่อนเพื่อนคืออะไรรู้ไหมฮะ

นี่คุณควินกระมุดโยธินก็ลงพื้นที่ไปดูอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมค่อยดูไปนะฮะ
นอกจากตุ๊กตาผ้ามดตะนอยที่เป็นเพื่อนคู่ใจไปไหนพากอดพาถือไปด้วยเนี่ย
เนี่ยตัวเนี้ยตัวดำดำสีขวาขวามือสุดเนี่ยนะ ใช่ก็มีเจ้าสุนัขสองตัวเนี้ย
สุนัขที่อยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะน้ำตาลกับโอวันตินอ่า
วันที่น้องการหายตัวไปมันก็เดินไปด้วยแต่มันกลับบ้านมาก่อน
แล้วน้องการไม่ได้กลับมานี่นะฮะ
นี่ฮะเจ้าโอวันตินกับเจ้าน้ำตาลเนี่ยคุณควินบอกว่า
ผ่านมาแล้วเจ็ดวันแล้วจากวันเสียชีวิตของน้องการเนี่ย
มันซึมไปเลยนะมันหงอยไปเลยนี่เห็นไหม ดูหน้าสิ
เหมือนกับว่า เพื่อนมันหายไปไหน หูตกเลยอะ
ไม่เจอเพื่อนหลายวันแล้วอะ หรือเอาพูดตรงนะ
มันอาจจะบอกได้มันอาจจะรู้ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกับน้องการก็ได้
ที่มันกลับมาที่บ้านแล้วแล้วน้องการไม่ได้กลับมาด้วย
อีกสองวันกว่าจะไปหาเจอกันแต่เป็นศพที่เหลือครึ่งท่อนแล้ว ค่ะ
มันไปรับรู้หรือว่าเห็นอะไรวันนั้นอะไรหรือเปล่า
สมมุติถูกงูกัดถูกอะไรกัดแล้วเด็กตายไปแต่มันช่วยไม่ได้หรือเปล่า แล้วมันกลับมาแล้วมันสื่อให้คนไปตามไปหาจุดที่เจอไม่ได้หรือเปล่า มันจะเป็นไปได้ไหมล่ะแต่เอา เป็นว่าวันนี้มันหงอยเพราะ น้องการไม่อยู่ ส่วนความเป็นอยู่ของ อืม อืม ค่ะ
วันนี้อาของน้องการให้เราไปดูนะฮะเอาเต็นต์ก่อนเรื่องเต็นต์ก่อน
เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวถ้ามีภาพเต็นต์เดี๋ยวให้ดูเต็นต์
ที่น้องการเนี่ยนอนอยู่หน้าบ้านนอนอยู่ลำพังไหม

คนเห็นขันแล้วบอกโอ้โหสะเทือนใจเหลือเกิน
ทำไมให้เด็กวัยหกขวบมานอนนอกบ้านอะ
พ่อกับแม่ก็แยกทางกันพ่อก็ไปอยู่ต่างจังหวัด
มีแฟนใหม่แม่ก็ไปอยู่ต่างจังหวัด
ฝากอาเลี้ยงอาให้นอนอยู่หน้าบ้านเต็นต์ เต็นต์เนี่ย
ตกลงนะครับทุกผู้ชมครับเต็นต์เนี่ยยังอยู่นะฮะ
แม้น้องการจะไม่อยู่แล้วอยู่สภาพเดิมทุกอย่าง
อากับอาสะพ้ายบอกว่าไม่เก็บเพราะยังคิดถึงหลานอยู่
ขอเก็บเอาไว้ดูต่างหน้าหลานไม่อยู่แล้วไม่เป็นไร
แต่ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้หน่อยอากับอาสะพ้ายบอก
ถัดจากเต็นต์น้องการเนี่ยมีอีกเต็นต์หนึ่งนะ
มันเป็นลักษณะกึ่งกึ่งเต็นต์แต่เป็นเป็นที่กั้น
ใช่คือเอาผ้ามากั้นเอาไว้เป็นลักษณะคล้ายห้องอะ
เนี่ยที่อยู่นอกบ้านเหมือนกันเป็นห้องของลูกสาวคนโต
ไม่ใช่ว่าให้หลานนอนนอกบ้าน ลูกสาวคนโตก็นอนนอกบ้าน นะ ค่ะ
เป็นพี่สาวเนี่ยนะแต่ต้องกั้นเอาไว้หน่อย
เพราะว่าเขาเป็นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงตรงนี้
ห้องแบบนี้ค่ะ อยู่ติดกับเต็นต์ของน้องการเลย เห็นไหม
มีผ้าใบกั้นไว้หน่อยนะอยู่นอกบ้านเหมือนกัน
อาสะพ้ายยืนยันว่าน้องการไม่ได้นอนโดดเดี่ยวคนเดียวนอกบ้าน
รักดูแลเอาใจใส่ทั้งลูกทั้งหลานเท่ากันหมด
ส่วนที่บริเวณหน้าบ้านก็มีเต็นต์สีชมพู
ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นี่นี่เห็นไหมเต็นต์สีชมพูเนี่ย
อันนี้เป็นเต็นต์เล็กเด็กอายุสองสามปีเนี่ยเข้าไปอยู่ได้
นะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่นอกบ้านเอาไว้ให้ลูกอยู่เหมือนกัน ค่ะ
เพราะว่าในบ้านเนี่ยมันแคบมาก
เราได้เข้าไปดูในบ้านของอานะฮะ
บ้านเนี่ยมีขนาดเล็กฮะอาบอกว่า ทั้งลูกทั้งหลานอยู่ด้วยกันในบ้านหลังเดียวกันไม่หมดจริง
ก็เลยต้องสร้างเต็นต์เอาไว้ให้อยู่นอกบ้านแบบนี้
ภายในบ้านหลังนี้มีห้องนอนหนึ่งห้องนะครับทุกผู้ชมครับ
อากับอาสะพ้ายแล้วก็ลูกสาวคนรองกับลูกสาวคนเล็กเนี่ย จะนอนนะอยู่ในห้องนี้
ส่วนลูกชายคนกลางเนี่ยนอนอยู่ข้างหน้าทีวี
ลูกสาวคนโตนอนอยู่นอกบ้านอยู่คู่กับเต็นต์ของน้องการ
เพราะว่าน้องการเนี่ยเขาอยากนอนเต็นต์ค่ะ
เหมือนเขาชอบอยากแนวผชนภัยอะไรแบบนี้
เดี๋ยวฟังนะฮะอาสะพ้ายเนี่ยเขายืนยันกับเราว่าเขาดูแลลูกกับหลานเนี่ยเท่าเทียมกัน
เลี้ยงดูลูกหลานเท่าเทียมกัน
ก็เหมือนกับเราเลี้ยงลูกเราคนหนึ่งเลยได้ก็ได้เหมือนกันไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่จริงค่ะหนูซื้อให้เหมือนกันทุกคนไม่ได้เป็นหนูเขาไม่รู้หรอกว่าหนูต้องทำยังไงบ้าง
เพราะว่าหนูเป็นคนจนคนนึงที่ไม่ได้มีอะไรมากมายทำกินไปวัน
หนูก็ต้องแบ่งสรรให้ลูกให้หลานหนูได้เท่ากัน
นี่นะฮะมีคนที่ตั้งข้อสังเกตเรื่องของความเงียบขรึมการอยู่คนเดียวของน้องการใช่ไหม
ค่ะคือหลายคนก็มองว่าคือน้องพ่อแม่แยกทางตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แล้วก็เนี่ยน้องจะซึมเศร้าน้องจะกลายเป็นเด็กเงียบหรือเปล่า

แล้ว เนี่ยค่ะน้องคือเป็นเด็กวัยร่าเริงอะค่ะอันนี้เป็นคลิปที่ลูกน้องของเจ้าของสวนมังคุดสวนทุเรียนเขาถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
น้องถือข้างหนึ่งถือไม้มังคุดอีกข้างหนึ่งถือลูกมังคุดอยู่ค่ะ

ลูกน้องเจ้าของสวนอะไรก็ดูสนิทสนมรักใคร่กันดีนะคะ ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตของน้องการค่ะคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้
เบื้องต้นนิติเวชโรงพยาบาลพระปกเกล้าระบุเอาไว้นะคะว่าร่างราย
ร่างกายของน้องไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือฆาตกรรม

ทางเดินหายใจไม่มีอะไรติดขัด
ซึ่งระหว่างนี้เจ้าหน้าที่ได้นำชิ้นส่วนหัวใจปอดตับไปตรวจหาสารพิษแล้วนะคะว่า
จากสัตว์เช่นอาจจะถูกงูมีพิษแมลงมีพิษอะไรทำให้น้องเสียชีวิตหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้ต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือนถึงจะรู้ผลค่ะ ทางเดินหายใจไม่มีอะไรเข้าไปติดขัด
ใช่ค่ะปอดก็แห้งไม่มีน้ำแปลว่าน้องไม่ได้จมน้ำเสียชีวิตครับ